แบบไหนฮะยื่นร้องเรียนให้ตรวจสอบเลย
เอ่อยื่นกรกตเหมือนกันเป็นอำนาจกรกต.
แต่กฎหมายคนละตัว ไอทีวีเนี่ยนะครับ
ถ้าพูดกฎหมายเฉพาะก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสปีหกหนึ่ง
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองปีหกศูนย์ มาตรายี่สิบแปด อ่า
ครับ มาตรายี่สิบแปด ถ้าฝ่าฝืนมีความผิดตามมาตราเก้าสิบสองวงเล็บสาม
นะครับ เขาว่ายังไงเขาว่ายังไงฮะ วินิจฉัยว่าจะยุบพักหรือไม่
เขายังไงฮะเขาผิดกันยังไงฮะไปลงเนี่ยไปลงนามความเข้าใจบันทึกความเข้าใจร่วมกันเนี่ย
เขาบอกว่าพักการเมืองจะต้อง คนที่ไม่ใช่สมาชิก เข้ามาควบคุมครอบงำชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมือง
การที่พักการเมืองหนึ่งไปยอมให้อีกเจ็ดพักการเมืองเนี่ย
มาตกลงเรื่องนั้นเรื่องนี้ต่อสื่อมวลชนเนี่ยแถลงข่าวแล้วก็เซ็นชื่อกันปั๊บปั๊บปั๊บเย็นวันที่ยี่สิบสองอะ
มันเข้าเงื่อนไขที่จะต้องร้องตามมาตรายี่สิบแปดหรือไม่
แต่เขาตกลงกันก็หมายความว่าไม่มีใครครอบงำเขาไม่ใช่เหรอฮะเขาไม่ได้ถูกใครมาแบบ มาครอบงำมา บังคับมา สั่งการอะไร
เขาตกลงกันนะฮะตกลงกันด้วยความเข้าใจว่าเออเขาจะทำงานแบบนี้ด้วยกันอย่างนี้ไม่ได้เหรอฮะ
ก็รัฐธรรมนูญผมถึงเท้าความไง ว่าสสหรือสวเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยไม่อยู่ภายใต้อานัตมอบหมาย
อันนี้คุณตกลงกันจะทำนู่นจะทำนี่จะเอาหนึ่งหนึ่งสองไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองจะเอากัญชาไม่เอากัญชา
มันเป็นเหตุที่จะร้องไหมล่ะ จะแก้ต่างอย่างคุณภาคภูมิก็ดีจากใครที่จะเชียร์จะช่วยเนี่ยครับ บอกให้เขาไปแก้ต่างที่กกต.
ผมไม่ได้แก้ต่างให้เขานะผมผมถามเฉยผมสงสัย ครับ ไม่เป็นไรครับ หลายคนก็พยายามจะเชียร์ผมอะไรเนี่ย
เขาก็ส่งสารรัฐธรรมนูล สารรัฐธรรมนูลอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับกกตก็ได้
คุณเรืองไกรครับ สุดท้ายครับแหมเวลาผมได้เท่านี้จริง
คุณเรืองไกรสุดท้ายเนี่ย คือชาวบ้านหรือว่าคนที่เขาดูข่าวอยู่
หรือว่าเขาเห็นเหตุการณ์เขาก็อาจจะติดใจสงสัยในบางส่วนนะนะว่า
คุณเรืองไกรทำไมไปจ้องเล่นงานทางฝั่งก้าวไกล
หรือว่าจะเป็นฝั่งของซีกของพักร่วมที่กำลังจับมือกันอยู่หรือเปล่า

คุณเรืองไกรมีอะไรอยากอธิบายให้ประชาชนที่ดูที่ฟังอยู่เข้าใจหน่อยไหมฮะ

แต่ทุกคนก็ลืมก่อนหน้านี้ผมร้องคุณนิพนธ์บุญญามณี
ว่าสมัครมาได้ยังไงในเมื่อเคยถูกคำสั่งของมธหนึ่งนะฮะเรื่องสงขลาเนี่ย
คุณนิพนธ์เขาก็บอกโอ้คุณเรืองไกรอย่างนู้นอย่างนี้
เรื่องนี้นะผมได้รับหนังสือจากกกตตอบกันไปตอบกันมาเนี่ยสามครั้งในที่สุด
กรกตโดยเลขาก็ดีผู้ช่วยเลขาก็ดีเขาก็บอกว่ายังไม่เข้ารักษณะต้องห้าม
เพราะสารปกครองคุ้มครองว่าคุณนิพนธ์เนี่ยสมัครได้ เก้าสิบแปดนี่แหละ คือเรื่อง
คุณเรืองไกรกำลังจะบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งคุณเรืองไกรก็ตรวจสอบเหมือนกัน
ไม่ได้ว่าตรวจในฝั่งนี้ อย่างอย่างท่านนิพนธ์บุญญามณีให้ให้ทราบเลย อ่า
นะครับแต่คนเนี่ยคนเราเนี่ยไม่ได้มองไง บิ๊กตู่เคยตรวจไหมฮะพลเอกประยุทธ์เคยยื่นเรื่องตรวจสอบไหมฮะ ก็
ของท่านนิพนธ์เนี่ยผมก็ตรวจตรวจก่อนคุณพิธาอีก
พลเอกประยุทธ์แล้วฮะเคยยื่นเรื่องคนอื่นไหมหัวหน้าพักอื่น
อันนั้นมันเลยช่วงเลือกตั้งไปนะเอาช่วงเลือกตั้งครั้งนี้มาตราเก้าสิบแปดเนี่ยนะครับ
ผมร้องท่านนิพนธ์ว่าเคยถูกสั่งให้ออกจากอะไรนายกอบจสงขลาอะไรสักอย่างนึงเนี่ย นะครับ ครับ
ท่านนิพนธ์ก็ให้ข่าวบอกมาโอ้คุณเรืองไกรร้องได้ร้องนี่วันนี้ ผมให้ความเป็นธรรมกับท่านว่ากกตเขาตรวจให้แล้วเขาบอกว่า เมื่อศาล คุ้มครองก็ สมัครได้ แต่ คนได้มา เชียร์มามาชอบหรือไม่ชอบผมหรือชอบคุณพิธา อ่า อ่าเอาละ เอาเอา ครับเอาเอาละครับคุณ เรือง ไกรครับ
พยายามที่จะถามผมบอกให้กรกตเขาตรวจสอบเถอะ อ่าได้ครับ เอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้า

นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ